ดูเรื่องของโจรใจเย็นกันนะครับ
เพราะว่าเข้าไปขโมยรถจักรยานยนต์ที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
แต่ว่าพอเข้าไปแล้วดูเวลา

ก็ไม่รู้เขาแหละฮะแต่เวลาเหลือเขาก็เลยหาข้าวหาปลากินในร้านนั่นแหละฮะ

หลังจากนั้นก็เอาจานชามไปล้างให้ด้วย
ใช้เวลาในการก่อเหตุครึ่งชั่วโมง
แต่คุณไม่รู้หรอกว่าทั้งหมดทั้งมวลภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เขาติดไว้ติดกล้องไว้ที่ร้านเนี่ย
จับภาพคุณได้ทุกอริยบท
ไม่ว่าคุณจะเลือกช้อปปิ้ง
คุณจะเลือกช็อปรถจักรยานยนต์
คุณจะเลือกช็อปน้ำมันบรรจุขวดไปเนี่ย
ชิ้นส่วนต่างคุณจะเลือกช็อปอะไรไปนะครับ
รวมถึงคุณจะมาใจเย็น

ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกไว้ได้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
พื้นที่ตำบลคึกคักอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
บันทึกภาพคนร้ายอายุประมาณสามสิบปี

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
แล้วก็มีเวลาตักข้าวตักปลากินนะฮะ
แล้วก็มีเวลาในการที่จะทำความสะอาดให้เจ้าของร้านเขาด้วย

กินเสร็จแล้วมารยาทดีก็ต้องล้างคืนเขา
แล้วช่วงที่มีการกินแล้วก็การนั่งชิว

ก็เป็นคนร้ายผู้ชายรูปร่างผอมสูง
เสื้อสีน้ำเงินกางเกงขายาวลายทหาร

ยังตามจับตัวคนร้ายนี้ไม่ได้เลย
ใครดูนี่ถ้าพอจำได้นึกได้ก็แจ้งได้นะ

แล้วก็เจ้าของร้านก็เล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟัง
แล้วก็เล่าถึงภาพวงจรปิดให้ฟัง

เดินเข้าไปทานข้าวกินข้าวเสร็จ ก็สอง
จารย์ ก็เดินอ้อมไปหลังบ้าน เข้าห้องลูกสาว เข้าห้องไปรื้อในห้องลูกสาวเสร็จ
แล้วก็หลังจากนั้นเขาเข้าประตูหลังประตูสีสีสีเขียว แล้วก็เข้ามารื้อค้นในใน ใน ในห้อง
ในร้าน ก็ได้ หรือทะเบียนรถ พร้อมชุดโอน
แล้วก็ตังประมาณ สองพัน กว่าบาท แล้วก็ คิดว่าน่าจะมีแล้วมีมีดอยู่อันนึง แล้วก็ อะไรอีก นั่นไม่รู้แล้วก็นะก็เอา รถรถรถรถฮอนด้าคลิกมันจะจอดอยู่ตรงนู้น
แล้ว เอาน้ำมัน
โอ้โหชิวจังเลยฮะเดินไปเดินมานะครับ
ท้ายที่สุดเจ้าโจรได้เงินสดไปกว่า สองพัน บาท

เผื่อใครเจอเบาะแสจะได้ช่วยกันตามจับกลุ่มได้ทันนะครับ

ทะเบียนหนึ่งกไก่คควายห้าห้าเจ็ดสามภูเก็ต
แล้วก็ภาพเมื่อกี้เห็นใบหน้าชัดเจน
มีหมวกปิดบังไว้เล็กน้อยนะครับ
ตอนนี้ภาพเหล่านี้คลิปเหล่านี้

หาตัวขโมยคนนี้ให้ได้

หรือแจ้งได้ที่สถานีตำรวจภูทรเขาหลักที่พังงา